คุณผู้ชมไปดูเรื่องวุ่นเกิดขึ้นที่ถาล่าคอนซี่
ท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ปกติเราได้ยินแต่ชีเปลือยใช่ไหมแต่คราวนี้ไม่ค่ะ
ฮีเปลือยฮีที่แปลว่าเขาผู้ชาย
ผู้ชายค่ะคุณผู้ชมวิ่งล่อนจ้อนแก้ผ้า
ไปบริเวณสี่แยกไฟแดงชาวบ้านตกอกตกใจนะคะนั่นน่ะ

ไปนั่งอยู่เกาะกลางถนนตรงนั้นอันตรายนะ
เออกู้ภัยก็ต้องช่วยกันนะคะ
คลิปนี้แหละค่ะกลายเป็นคลิปไล่จับผู้ชายคลุมคลั่ง
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสี่แยกไฟแดงผู้ใหญ่ปลื้ม
อันนี้ชื่อแยกไฟแดงนะคะไม่ได้แปลว่าแก้ผ้าวิ่งแบบนี้
แล้วผู้ใหญ่จะปลื้มนะ สี่แยกไฟแดงผู้ใหญ่ปลื้มถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือถามว่า
เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะกลายมาเป็นภาพนี้
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยทีมกู้ภัยเขากำลังขับรถมุ่งหน้า
พาผู้ชายคนนี้ที่ล่อนจ้อนอยู่นะคะ
อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ฉันรู้แล้วเขามีอาการป่วยทางจิต
พาผู้ชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลท่าสารา
แต่ระหว่างทางที่รถติดไฟแดงปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
เกิดอาการคลุมคลั่งใช้เท้าเนี่ยโอ้โหแรงเยอะมากนะ
ใช้เท้าถีบกระจกจนกระทั่งกระจกรถแตก
แล้วก็กระโดดหนีลงมาจากรถกู้ภัย
แล้ววิ่งไปที่บริเวณสี่แยกตรงจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตื่นตกใจเป็นเหตุระทึกมาก
ขณะที่ทีมกู้ภัยพยายามที่จะล้อมจับกลุ่ม
ก็เกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันขึ้น
จนกระทั่งฉันรู้แล้วอีกหนึ่งประเด็น
รู้แล้วว่าทำไมกลายเป็นภาพล่อนจ้อนแบบนี้
ตอนที่กู้ภัยพยายามที่จะไปควบคุมตัว
เกิดเหตุการณ์กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันขึ้น
กระทั่งกางเกงในผู้ชายคนนี้มันหลุดออกมา

ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่

แล้วเอารถของชาวบ้านขี่หลบหนีไป

พยายามไล่ล่าไล่กันไปนะคะติดตามกันไป
อีกทางหนึ่งก็แจ้งความกับตำรวจบอกตำรวจช่วยหน่อยช่วย
ตามไปจับกลุ่มได้อย่างทุลักทุเลนะคะในพื้นที่อำเภอสิชนเหตุการณ์เกิดต้นเรื่องคือที่ท่าศาลาไปจับได้ที่สิชน

จากนั้นก็เลยนำตัวชายคลั่งคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลท่าสารานะคะ
ก็ต้องดูอาการแล้วก็โดยเฉพาะญาติ
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าห้ามขาดนะคะ

เอาล่ะดีนะไม่ไปทำร้ายร่างกายชาวบ้านนะคะ